แต่ว่าก่อนที่เราจะพูดเรื่องรางวัลอื่นที่คุณผู้ชมส่งมาเนี่ย
เราจะไม่พูดเรื่องของรางวัลที่หนึ่ง

มาเลยต้องมาสิคะเพราะว่าเขาแห่ไปลงบันทึกประจำวันกันค่ะ
ไปที่จังหวัดระยองกันก่อนคุณผู้ชมค่ะ
คนดวงดีดวงเฮงเรียกได้ว่าแห่จริง
ค่ะเพราะแปลว่าไม่ได้มีแค่หนึ่ง
ไปที่สพเมืองระยองนะคะบรรยากาศนี่โอ้โหคึกคักมากเลย
ฉันอยากจะไปอยู่ตรงนั้นด้วยจังเลยคุณ
ชาวบ้านที่ถูกสลากินแบ่งรัฐบาลเนี่ยเขาแห่กันมาลงบันทึกประจำวันนะคะ
ลงไว้เป็นหลักฐานเรียกว่าเป็นเหมือนวันที่แบบโรงพักรวมพลคนดวงเฮงเลยคุณผู้ชมค่ะ
สอบถามผู้ที่มาลงบันทึกประจำวันคนแรกชื่อว่านายออสรุ่งโรธนะคะ
พี่ออสเล่าให้ฟังบอกว่าพี่ออสเนี่ยนะไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลมา
ครั้งแรกเนี่ยพี่ออสเขาไปตามหาเลขสี่สี่สองแต่ว่าไม่มี
ก็เลยได้ใบที่ซื้อนี้มาแทนก็คือ
ไม่ค่อยคล้ายกับที่พี่ออสหาเท่าไหร่นะคะแต่ว่ามีอยู่สองใบ
ก็เลยซื้อกลับมาเป็นชุดละกันสองใบสิบสองล้าน
นี่ที่ไปซื้อนี่นะต้องขอบคุณภรรยาด้วย
เพราะอะไรรู้ไหมผู้สื่อข่าวไปถามไปซื้อได้ยังไงอะไรยังไง
พี่ออสยืนยันเป็นหนักแน่นว่าเมียให้ไปซื้อครับ
ค่ะถูกต้องค่ะ จากนั้นพอซื้อเสร็จก็กลับมานั่งเปิด
ไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองรอดูออกสลากินแบ่งรัฐบาลปรากฏว่า
เฮ้ย รางวัลที่หนึ่งออกแล้วมันตรงกับเลขที่ตัวเองซื้อมาพอดีเลย
ถูกไปเลยค่ะสิบสองล้านบาท
หลังจากนั้นดูจบปั๊บรีบวิ่งมาแจ้งความลงบันทึกประจำวันเอาไว้ก่อนแบบนี้เลย

ส่วนอีกหนึ่งผู้โชคดีคนดวงดีดวงเฮงก็คือนายวิทูลลีดีนะคะ
พี่วิทูลเล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อวันที่สิบกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยนะ
ตัวเองได้เดินทางไปหาเจ้าอาวาสวัดพระพุทธบาท
ที่ตำบลบ้านแรงอำเภอเมืองจังหวัดระยอง
หลังจากกลับมาก็เลยแวะซื้อสลากินแบ่งรัฐบาลหน่อยโดย
ก่อนซื้อเนี่ยพี่วิทูลเขาคิดถึงคำพูดของหลวงพ่ออยู่หลวงพ่อบอกว่าให้มาหาเขาตอนแปดโมงยี่สิบสี่นาที ก็เลยอะซื้อเลขท้ายที่มันเป็นสองสี่ ก็แล้วกันแปดสองสี่อะไรแบบเนี้ยซื้อไปทั้งหมดสิบใบครับ อ๋ อ
แต่ว่าพอปรากฏว่าออกรางวัลเฮ้ยถูกรางวัลที่หนึ่ง
ถูกมาหนึ่งใบหกล้านบาทโอ้โหดีอกดีใจมาก
หลังจากนั้นก็รีบมาบันทึกประจำวันลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานแบบนี้นี่แหละค่ะ
ก็กลายเป็นว่าที่สพเมืองระยองเนี่ย
ไม่ได้มีคนมาขึ้นโรงพักเพราะว่าเป็นเรื่องผิดกฎหมายอะไรนะ
แต่ว่ามีคนมาโรงพักเพื่อลงบันทึกประจำวันเพราะถูกสลากกินแบ่งรัฐบาล
ถือว่าเป็นการรวมตัวของที่สุดของคนดวงดีดวงเห็งเลยค่ะคุณค่ะ
สุดยอดที่ระยองมีเศรษฐีหน้าใหม่ถึงสองรายผ่านไปแล้ว
แม่ดิฉันอยากจะไปด้วยจริง
เป็นรายที่สามอยากจะ เป็นผู้โชคดีแบบนั้นไป ลงบันทึกประจำวันบ้างใช่ค่ะถูกต้อง

เพราะเราอ่านรายชื่อของเศรษฐีหน้าใหม่ในทุกงวดไม่เคยจะเป็นชื่อเราบ้างเลย
ถ้าเป็นชื่อตัวเองคุณจะไม่นั่งอ่านนะคะดิฉันว่าดิฉัน
คงต้องอ่านให้คุณแล้วคุณก็หายไปไหนก็ไม่รู้

ใช่แต่ว่าคุณชนะเขาบอกว่าถ้าเขาถูกรางวัลที่หนึ่ง
เขาจะลาออกเลยนะ

ฉันเคยจำได้คุณพูดอยู่วันก่อน
วันที่สิบหกตอนเช้าคุณยังบอกอยู่เลย

ไม่นั่งอยู่นี่แล้ว อืมค่ะใช่
ไม่ออกไปไหนหรอกอยู่ตรงนี้แหละรักคุณผู้ชม
ต่อให้รวยแค่ไหนจิตใจเราก็ยังเหมือนเดิม
รักที่นี่รักไทยรัฐทีวีรักคุณผู้ชม
ไม่เชื่อผมอยากจะกรีดแขนออกมาให้คุณผู้ชมได้เห็นว่า

กรีดแขนออกมานี่เป็นสีเขียว

แต่ว่าไม่ได้มีแค่รายเดียวสองรายเท่านั้นนะ

เดี๋ยวคุณจะได้เห็นเศรษฐีหน้าใหม่ว่าเป็นใครอะไรยังไงกันบ้าง